หลายคนก็เลยจับตาดูเอ๊ะสถานะความสัมพันธ์ของคู่นี้มันเป็นยังไง

ถ่ายภาพนี้มาได้ทันค่ะคุณผู้ชม

หลายคนอยากรู้ว่าเฮ้ยใช่เฟย์หรือเปล่า

ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเออเฮียบอยเขามากับใคร
แล้วก็บังเอิญบังเอิญไปป๊ะกันแหมกับหนุ่มบอยที่ห้าง
งานนี้สาวนิวก็เลยรับหน้าที่เป็นนักข่าวไปเลยจ้ะ
คว้าแขนหนุ่มบอยมาถามว่าเฮียจ๊ะเฮียจ๋าเฮียมากับใคร

เจอหนุ่มรูปงามนะคะ
ไม่รู้ว่าเขามากับใครนะ

เฮียบอยบอกว่ามากับแม่

เพื่อเป็นการตอกย้ำว่ามากับคุณแม่งามทิพย์จริง
จริงก็เลยโพสต์ภาพคู่กับคุณแม่ลงไอจี

คิดว่าแม่ทูลหัวที่ไหนได้ก็คือแม่จริง
ถ้ามากับแม่ทูลหัวต้องเป็นอีกเสียงนึง

เขาแซวกันแหละเขาเป็นเพื่อนกัน